สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวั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
คนทั่วไปแต่คำว่าบุคคลทั่วไปต้องใช้คำว่าแต่ด้วยนะต้องมีกลุ่มเจ็ดโรคเสี่ยง
แต่ยังไม่ได้ครบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดบางจังหวัด
เพื่อน้องหนูคนไหนที่พลาดฉีดกับโรงเรียนไม่สะดวกไปตามวัน
จะได้ไปฉีดกันนะคะจุดฉีดวัคซีนไฟเซอร์แต่ละจังหวัดเป็นยังไงบ้างคุณชนะ
ไปดูนะครับนอกจากสถานที่ฉีดวัคซีนใหญ่ในกรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑลแล้วเนี่ย
ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับเขาจัดหาวัคซีนไฟเซอร์
ฉีดให้กับนักเรียนอายุตั้งแต่ สิบสองถึงสิบแปด ปีและบุคคลทั่วไปที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเจ็ดโรคนั้นนะฮะ
ก็ยังมีสำนักงานสาธารณสุขในหลายพื้นที่ในต่างจังหวัดกันด้วย
เล่าให้ฟังแบบนี้มีจังหวัดไหนบ้างนะครับตามกราฟิกที่เราขึ้นให้
ปฐุมธานีราชบุรีจันทบุรีนราธิวาสยะลาปัตตานีสงขลามุกดาหารและอุบลราชธานี

เจ้าก็มีสิทธิ์เด้
ของแต่ละจังหวัดทั้งหมดเก้าจังหวัดที่ดิฉันอ่านไปที่คุณชนะอ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
หาโพสต์ที่มีเนื้อหาการฉีดวัคเซอร์วัคซีนไฟเซอร์

เออมารวมกันซะอย่างนั้นเอาบอกอีกที วัคซีนไฟ เซอร์ ให้น้องๆสิบสอง อ่าสำ
สแกนได้เลยตั้งแต่หน้าจอถ้าอยู่ใกล้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาได้เลยนะคะ
หากไม่ทราบว่าหน้าตาเป็นแบบไหนอย่างที่บอกไปมีหลายพื้นที่เอาสแกนเลยสแกนเลย

ปฏิบัติตามนั้นแล้วกันนะครับมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ
มีหญิงสาวรายหนึ่งเธอบอกว่าเธอมีอาการเจ็บป่วยและเธอมีความเชื่อเรื่องของสิ่งที่มันไม่ดี
มันอาจจะเข้ามาสิงในตัวเธอเธอก็เลยต้องไปพึ่งพาเจ้าแม่
ทีนี้เจ้าแม่เขางัดกลยุทธ์ใช้บาทาพิฆาตสัมภเวสีอะครับ
ออก ออก ออกไป ออกไป
ตอนสุดท้ายนี่หัวเราะเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะนี่เป็นเรื่องของความเชื่อนะ
นี่เจ้าแม่อย่างที่ผมบอกนี่เอาเท้าเหยียบลงไป
แล้วก็พูดว่าออกบอกให้ออกบอกให้ออก

นี่คนคนที่โดนเหยียบร้องไม่ออกอย่างนี้แต่เจ้าแม่ก็เหยียบอีก

วิญญาณวิญญาณยังไงก็ไม่ยอมออกจากร่างเหรอ

โอ้ยพามพามพาม
ไม่ตลกไม่ตลกไม่เป็นไรเฮ้ยเขาห้ามจับมือกันตอนนี้

ได้ความพยายามไปดูเรื่องนี้กันครับคุณผู้ชม

ผู้หญิงคนนี้เนี่ยตอนแรกนะเธอบอกว่าเธอเจ็บปวดจนทนไม่ไหวเลย
ต้องมาพึ่งพาเรื่องของทางศัยศาสตร์
แต่โดนเจ้าแม่รายนี้บอกว่าเอางี้ละกัน
วิธีการเนี่ยแค่สวดคาถาอย่างเดียวมันไม่พอ
ต้องใช้นี่เลยครับยุทธวิธีบาธาพิฆาต
เหยียบไปอย่างนี้แล้วสุดท้าย นอนแน่นิ่งอย่างนี้เลยครับคุณสุภัสรา
โอ้โหเอาเป็นเรื่องของความเชื่อนะย้ำแบบนี้นะคะ
ภาพในคลิปนั้นนะคะต้องบอกว่าเธอใช้เท้าในการไล่วิญญาณออกจากร่าง
ก็เพราะว่าลูกศิษย์มาหาที่สำนัก
ตอนแรกบอกว่าปวดตามเนื้อตามตัวมานานแล้วด้วยนะไม่ใช่เพิ่งปวดนะ
มีองค์เคยลงมาประทับร่างก็เลยให้รับขันวิญญาณสัมภเวสีที่สิงร่างอยู่
ก็แสดงอาการออกมาเลยตอนแรกเธอคิดว่าเป็นองค์ที่อยู่ในตัวลูกศิษย์
แต่ดูไปดูมาเอ๊ะไม่ใช่นะ

ก็เลยถามว่าเป็นใครอะมาจากไหนไม่ได้รับคำตอบค่ะคุณ

เอออะจากนั้นลูกศิษย์นะก็ต่อว่าว่าสามีว่าไม่ดีอย่างนั้นสามีว่าไม่ดีอย่างนี้
ก็เลยมั่นใจว่าไม่ใช่องค์ลงแน่นอนแต่เป็นวิญญาณสัมภเวษี
ก็เลยให้ลูกศิษย์เนี่ยก้มลงนอนดูซิก่อนที่เธอจะบอกให้สัมภเวษีออกจากร่าง
ก็อย่างที่บอกแล้วค่ะต่อต้านไม่ยอมออกจู่พระแม่อุมาก็ประทับร่างของเธอเลย
แล้วก็ใช้เท้าเหยียบไปที่หน้าอกไล่ออกไปออกไปออกไป
นี่แบบนี้แบบนี้เอ้านี่นี่คนนี้นี่แหละครับคุณผู้ชมที่อยู่ในคลิปแล้วนะฮะ
นี่คือร่างทรงนะ นางมนัสนันโหมดวัฒนมงคลอายุห้าสิบเก้าปี
บอกแบบนี้นะครับว่าเธอเป็นร่างทรงของพระแม่อุมาเทวี
เป็นอย่างนี้มาแปดปีแล้วแล้วช่วยเหลือคนที่ถูกผีสิงร่าง
ช่วยแต่ละครั้งแต่ละวิธีเนี่ยวิธีการแตกต่างกันออกไปนะ
ที่เห็นในคลิปเป็นเพียงแค่หนึ่งวิธีเท่านั้นเองที่ใช้เท้าน่ะ
บอกแบบนี้นะครับว่าพระแม่อุมาเทวีจะเป็นคนที่ไล่ผีออกจากร่างคน
โดยที่ไม่มีการเรียกเงินนะใครที่มาให้ ให้แบบว่าช่วยเหลือเนี่ย
เธอไม่เคยเรียกเงินแต่ลูกศิษย์ต้องจ่ายค่าพานขันในการทำพิธี
ไม่ได้เรียกไม่ได้เรียกนะ ไม่ได้เรียกเงินแต่ต้องจ่ายค่าแบบว่าเป็นพิธีพิธีไหว้ครูอะไรอย่างนี้เหรอ
เหมือน ขอบคุณเหมือนเป็นคำขอบคุณด้วย ลักษณะ แบบนี้เนาะผมไม่แน่ใจเออเอาเอาเอาผมว่าไปลองฟังเสียงของเธอเล่าถึงเหตุการณ์หน่อยนะฮะ
พอล้มหงายตึงแม่ก็เหมือนแบบว่า นี่มันไม่ใช่ละ นี่มันมีของไม่ดีแฝงมาแล้ว
แม่ก็รู้แล้วว่ามีของดี เอ่อของไม่ดีแฝงมาเออแม่ก็ให้ออกไง ก็ไม่ยอมออกไง
พูดให้ออกดีไม่ยอมออกก็ต้องเอาเท้าเหยียบ
บอกเขาว่าเออให้ออกจากร่างนี้ไม่อนุญาตให้อยู่ เพราะนี่มันร่างมนุษย์
ผีจะมาอยู่กับมนุษย์ไม่ได้มันไม่ถูกต้อง
เขาก็บอกกูไม่ออก ไม่ได้เหยียบแรงไม่ได้ออกแรง
เขาก็ร้องเหมือนเจ็บปวดมากอะ เออเหมือนเจ็บปวดมากทั้งทั้งที่
ก็ไม่ได้วางหนักไม่ได้ขยี้ไม่ได้อะไรแต่
พอแค่เอาเท้าวางเนี่ยแบบโอ้โหร้องแบบจะเป็นจะตาย โอ้เธอ
ไม่ได้ใช้แรงไม่ได้ใช้อะไรแบบนั้นแต่ร้องลักษณะเหมือนมีวิญญาณอยู่ในร่างกายแบบนั้นอะ
ไม่ได้ร้องเพราะความเจ็บปวดเออประมาณนั้นนะคะ
นอกจากนี้ค่ะร่างทรงรายนี้บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้สร้างกระแสให้คนมาสนใจ
แม้ว่าก่อนหน้านี้เคยเป็นข่าว ข่าวนั้นก็คือเธอคนนี้แหละค่ะ
ร่างทรงรายนี้เคยเลื้อยอยู่ตามพื้นแล้วบอกว่าร่าง
เป็นร่างทรงพญานาคเลื้อยไปเลื้อยมา
ยืนยันว่าสิ่งที่เธอทำทั้งหมดต้องการช่วยคนตกทุกข์ได้ยาก
เพราะช่วยฟรี ฟรี ช่วยฟรี ไปถามอีกคนนึงดีกว่า
แบบว่าปวดแขนปวดขาที่โดนเหยียบหน้าอกนะ
อ่าไปถามเลยครับนางจำปาพงศิริวิไลอายุสี่สิบเจ็ดปี
ผู้หญิงคนนี้แหละครับเธอเล่าว่าเธอปวดแขนปวดขา
เวียนหัวมาประมาณปีนึงแล้วก็ไม่รู้เลยนะ

บอกว่ายิ่งถ้าเป็นวันพระวันโกนเธอจะหงุดหงิดนอนไม่ได้
ไปหาหมอดูพระสงฆ์ก็บอกว่าเธอมีองค์และวิญญาณสัมภเวสีมาสิงร่าง
แต่ก็ไม่มีใครรักษาให้เธอหายได้
โอ้ยไม่มีใครรักษาหายได้แล้วเธอก็มาเจอคนนี้
มาเจอร่างทรงรายนี้จากโซเชียลมีเดียนะคะ
ก็เลยคิดแหละเอาวะไปวะต้องรักษาได้แน่นะคะ
ตอนที่ร่างทรงใช้เท้าเหยียบหน้าอกเธอบอกไม่เจ็บ
แต่ที่ตอบโต้และแสดงอาการออกไปเธอบอกเธอไม่รู้ตัว
มันไม่ใช่ตัวเธออย่างแน่นอน กระทั่งสัมภเวสีออกไป
เชื่อนะว่าหลังจากที่ถูกเหยียบหน้าอกเนี่ยสัมภเวษีออกไปเธอบอกสบายตัว
ปวดแขนปวดขาเวียนหัวมาเป็นปีเนี่ยหายแล้วนะ
เธอบอกก็สบายตัวมีแค่อาการเดียวคือแน่นหน้าอกเท่านั้นเอง

ร่างทรงบอกว่าเธอเป็นคนที่มีองค์พ่อปู่ศรีสุโธนาคาราช

แล้วก็มีวิญญาณสัมภเวษีแฝงร่างอยู่เพราะต้องการส่วนบุญ
แต่ตอนนี้พระแม่อุมาเทวีจัดการให้แล้วเอาเธอว่าอย่างนั้นเด้อ
เป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมนะดูแล้วเนี่ยก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
เดี๋ยวนี้มีเยอะนะจริง เรื่องของความเชื่อแล้วก็มาถ่ายคงถ่ายคลิปลงในโซเชียลเนี่ย มีเยอะ
คนก็เป็นความเครียดส่วนหนึ่งนะคะก็ต้องหันไปพึ่งในสิ่งที่ตัวเองมีความเชื่อ
พูดถึงเรื่องของความเชื่อแล้วก็ต้องเชื่อกันต่อผู้หญิงคนนึงบอกว่า
แหมฉันชอบอย่างเลยฉันชอบอย่างคุณชนะจังเลยเนี่ยอยากจะนั่งรถเบนซ์คุณชนะสักทีสองทีเป็นบุญออกบุญบรรทายเนี่ยนะ
ผู้หญิงคนนี้ก็เลยบอกว่าไปซื้อตุ๊กตา ไปซื้อตุ๊กตามาแต่เธอบอกว่า เอางั้นไปซื้อเลย
คุณชนะก็ยังไม่ให้ดิฉันขึ้นรถเบนท์อยู่ดีเธอก็เลยบอกว่าโดนหลอกแน่หมอปลาช่วยหน่อยค่ะ
แต่พอเป็นข่าวก็เริ่มมาแก้ตัวว่าไม่ได้หลอกใคร ถามว่าคุณยังหน้าด้านตอบอีกเหรอว่าไม่หลอกใคร
และสิ่งที่คุณโพสต์คุณส่งไปให้เขาดูและคุณก็มีวิธีการพูดโน้มน้าวสาว
วันเจ็ดวันจะกราบแทบเท้าจะคานเข้ามาหานั่นมันคืออะไรครับ
และที่สำคัญก็คุณท้าไม่ใช่เหรอว่าตัวคุณน่ะแน่ว่าของคุณคือของจริง
ว่าถ้าแน่จริงให้ลงพื้นที่ผมก็จะลงเหมือนกัน
ดูที่ตอนลงพื้นที่ คุณจะแน่จริงเหมือนอย่างที่คุณโทรศัพท์หรือเปล่า
นี่ไง นี่หมอปลาแกเอาจริงนะ
แกจะลงพื้นที่แกจะลงไปที่นั่นเลยแหละ ไปดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตุ๊กตาเจ้าตัวนี้แล้วเขาขายกันยังไงเนี่ยนะคะหมอปลาบอกว่าพิธีกรรมที่เห็นเข้าข่ายหลอกลวง
อย่าไปหลงเชื่อนะวันนี้หมอปลาลงพื้นที่ไปพิสูจน์ให้เห็นกับตาด้วย
บอกว่าจะไปเอาผิดทางกฎหมายนะคะว่าแต่ตุ๊กตานี่เขาบูชากันยังไง

คืออย่างนี้คุณสุภาษาราคือเขาเชื่อนะครับผู้เสียหายนะ
ที่เป็นผู้หญิงเขาบอกว่าการได้ตุ๊กตาตัวนี้มาเนี่ย
จะสามารถทำให้ผู้ชายน่ะหลงรักเสริมโชคลาภ

มันไม่เป็นไปตามที่อาจารย์เขาอวดอ้าง
เอ้า ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
มันเป็นซะอย่างนั้นนะครับและไอ้ตุ๊กตาตัวเนี้ยมันมีชื่อด้วยนะ

ชื่อว่าน้องรวยเป็นตุ๊กตาที่ลงยันอัคระทั้งตัว

ตัวนี้แหละครับแล้วมีราคาด้วยนะถ้าจะเช่ามาบูชาก็ห้าพันบาท

โดยข้างในตัวตุ๊กตาเขาบอกว่ามีห่อผ้าสีแดงผูกด้วยผ้าสีส้มคล้ายจีวรพระยัดอยู่ข้างใน
ห่อผ้าน่ะเป็นวัตถุแข็งคล้ายกับดินเหนียวก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าอะไรนะครับ
คือตัวอาจารย์ที่เขาให้เช่าบูชาน่ะบอกว่าถ้าเอาไว้ใต้หมอนแล้วผู้ชายจะเข้าหา
นางสาวอุ้มค่ะนางสาวอุ้มเป็นเจ้าของตุ๊กตาซึ่งเป็นคนบูชาเจ้าตุ๊กตามารวย

บอกว่าซื้อตุ๊กตาตัวนี้มาจากอาจารย์แม่ดวงชื่อนะชื่อดวงนะคะ
ซึ่งอ้างว่าท่านดูดวงแม่นก่อนที่จะตกลงใจซื้อตุ๊กตามหาเสน่ห์มา
เธอไปทำพิธีกับอาจารย์แม่ดวงหลายอย่างเสียเงินไปหลายรอบหลายบาทคุณค่ะ
ในนั้นมีอะไรบ้างไปดูกันหน่อยเธอบอกว่าครั้งแรกเนี่ยไปดูดวงด้วยการเปิดไพ่
เขาก็คิดค่าครูนะในการดูดวงเนี่ยสองร้อยบาท อันนี้ไม่แพงไม่แพง
แล้วอาจารย์แม่เขาทักไงว่าโอ้ยดวงดีจะมีผู้ชายเกื้อหนุนถูกทักอีกด้วยว่า
กลายเป็นว่าเหมือนไปทักแล้วถูกจุดเธอบอกมันเป็นเรื่องจริง
เอางี้ต่อมาอาจารย์แม่ชวนทำพิธี ทำพิธีแก้กรรม ค่ะ
เสียไปอีก สามพัน บาท ยังไม่จบ
ชวนไปปิดทองตรงหน้าอกทำอย่างนั้นแล้วก็ลงหน้าทองสาลิกาลิ้นทอง
เสียค่าครูไปอีกสองร้อยเขาบอกว่าครั้งหลังสุดเนี่ยอาจารย์แม่ทำพิธีไข่เหยียบ
ผมไม่เคยได้ยินนะพิธีไข่เหยียบอันสุดท้ายเนี่ย
เคยได้ยินแต่เหยียบไข่ เออถ้าเหยียบไข่ก็แตกเลยแหละ
แต่เนี่ยไข่เหยียบเป็นยังไงไม่เข้าใจจริงเธอบอกว่าเอาไข่มาลงยันอัคระ
แล้วใช้กางเกงในที่เป็นเปื้อนรอบเดือนมาห่อไว้แล้วร่ายด้วยคาถาผัวรักผัวหลง
พิธีกรรมนี้เสียไปอีก สามพัน บาทครับคุณสุภัสรา เยอะแล้วนะเนี่ยนับมาเนี่ย
เนี่ยฮะแล้วเธอยังบอกอีกนะว่าให้เลี้ยงเลี้ยงผีอะ คุณสุภัสรา
เลี้ยงผีเนี่ยเธอบอกว่าเอาเลือดสดมาใส่ชามแล้วก็ปักทูบเรียกวิญญาณผีมาเลี้ยง
เลี้ยงมามากินมากินของสด เนี่ยแบบเนี้ย นี่แบบนี้แบบนี้
สรุปแล้วเสียเงินค่าต่างไปทั้งหมดเนี่ยหลายรอบเป็นหมื่นคุณค่ะ
แล้วทั้งหมดทั้งมวลที่เสียไปสุภาษาลาเธอบอกว่าไม่ได้ผล
ไม่เหมือนที่คุยโวโอ้อวดไว้เลย สรุปผู้ชายก็ไม่เข้า แล้วไม่มีเนาะ
แล้วแถมจะออกไปออกไปอีกต่างหากนี่ก็เลยเป็นเหตุผลว่าเอางี้ละกัน
ไปขอให้หมอปลามาช่วยตรวจสอบหน่อยไอ้พิธีกรรมเหล่านี้มันหลอกลวงใช่ไหม
เป็นการทำคุณสัยมนต์ดำเก๊หรือเปล่าแล้วผลสุดท้ายมันไม่ได้
ไม่ได้อย่างที่ต้องการ พอบอกหมอปลานี่ก็เลยเป็นคลิปแบบนี้
หมอปลาตั้งใจจะไปดูให้แน่ชัดว่าไอ้พิธีกรรมแบบนี้
มันเข้าข่ายหลอกลวงหรือไม่แล้วหมอปลาฟันทงเลย
แบบนี้หลอกลวงแน่นอนครับคุณสุภัสราครับ ข้อมูลที่เราเล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะคะ
เป็นข้อมูลที่ได้จากคนที่ไปบูชาตุ๊กตามาเนาะน้องรวย เนี่ยนะคะ เพราะว่าอยากได้เงินกับผู้ชายคนนี้จะเอา ได้ไห
รวมถึงที่เราไปพูดกับหมอปลาทีนี้ทีมข่าวของเราก็ต้องเปิดโอกาส
ให้แม่ดวงเนี่ยได้พูดบ้างนะ แม่ดวงยืนยันนะ เจ้าสำนักนี่แหละ
บอกว่าไม่ได้หลอกใครเพราะว่าแต่ละคนให้เข้ามาช่วยเหลือเอง
ว่าอย่างนั้นนะคะส่วนตุ๊กตาลงอัคระไม่ใช่ศาสตร์มนต์ดำคุณสัย
แต่เป็นการผูกดวงระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายอ่า
และถ้าหมอปลานะต้องการมาพิสูจน์ไม่ติดขัด
เปิดสำนักต้อนรับเลย มาได้ตลอด เอาเปิดเลยอยากมาก็มา
แต่อาจารย์แม่ไม่ขออยู่ให้พบตัวนะ ไม่อยากคุยด้วย อ้าวทำไมอะ เอ้า
เพราะมีทนายแนะนำมาหากจะคุยให้ไปคุยกับทนาย
มาเลยหมอปลาแต่จะไม่ได้คุยกับแม่ดวงนะจ๊ะ
หมอหมอปลามาก็มาได้ แต่แม่ดวงไม่คุยด้วย มาได้
คุยด้วยค่ะไปคุยกับทนายแทนใช่ค่ะโอ้โหเอา
ดูแล้วเรื่องนี้ไม่จบง่าย อะเดี๋ยวดูต่อ
ว่าหมอปลาลงพื้นที่แล้วไม่เจอแม่ดวงหมอปลาทำไงต่อ
ครับส่วนช่วงบ่ายสามของเมื่อวานที่ผ่านมาครับ
เกิดเหตุระทึกเลยคุณสุพัสราค่ะมีเหตุครับ
อาคารญาติประชาชื่นนะครับที่อยู่ระหว่างการรื้อถอนเนี่ย
มันถล่มลงมางานนี้มีคนเจ็บด้วยครับ
ตึกถล่มอะครับคุณผู้ชมแล้วมันไม่บอกกล่าวหรอกครับ

คนตัดต้นไม้เขายังพูดว่าไม้ล้มไม้ล้ม

แต่เนี่ยตึกถล่มไม่ทันได้บอกหรอกครับมาแล้ว

น่ากลัวจริงนะคุณสุภาษาฝุ่นตลบ
ที่นี่ครับคืออาคารวันพกา

ในพื้นที่ตะบนบางเขนอำเภอเมืองจังหวัดนทบุรี
เป็นอาคารแฝดสูงหกชั้นกับแปดชั้นครับ

หลังจากมีการว่าจ้างห้างหุ้นส่วนจำกัดอินเตอร์โยธา
เข้ามาทำการลื้อถอนอาคารนะครับ
เนี่ยจากคลิปนี้ให้ดูอีกสักครั้งนะคะ
ช่วงที่ถล่มลงมาเศษตึกเศษอาคารรวมถึงฝุ่น
มันไปไหนมันไปที่รถเครนคันสีฟ้าฟ้าคันนี้

คนขับรถเคนได้รับบาดเจ็บ โดนไปเต็มใช่ นั่นไง
ตำรวจสพรัฐนาธิเบศและกู้ภัยต้องนำเครื่องจักรหนัก
พร้อมอุปกรณ์ไปช่วยเหลือคนขับรถคันนี้ค่ะเป็นรถแบ็คโฮนะ
ชื่อว่าคุณวิชัยนิคาโมอายุสี่สิบสามปีถูกซากอาคารทับท่อนล่างเลย
แต่ขณะที่เข้าไปช่วยนะก็คือยังมีสติค่ะพูดจาตอบโต้ได้

กู้ภัยใช้เวลาสี่ชั่วโมงช่วยเหลือออกมาได้นำตัวส่งโรงพยาบาล
โอ้โหเนี่ยครับจากเหตุการณ์นี้นะครับ
นายคมแสงบำรุงผอสำนักการช่างเทศบาลนครนนทบุรีบอกว่า
สาเหตุที่มันเป็นแบบนี้ก็คาดว่าน่าจะเกิดจากแรงสั่นสะเทือน
ขณะที่คนงานเนี่ยกำลังใช้รถแบ็คโฮขนย้ายซากปูน
ซึ่งต้องบอกก่อนนะทางผู้เชี่ยวชาญเขาบอกแบบนี้เลยนะว่า
เกิดจากความประมาทของคนขับรถแบ็คโฮลด้วยส่วนหนึ่ง
ก็เลยทำให้ตึกน่ะมันถล่มลงมาแบบนี้ส่วนอาคารแห่งนี้นะครับ
เขาได้รับการอนุญาตในการลื้อถอนอย่างถูกต้องแต่ตอนนี้
ระงับก่อนระงับการรื้อถอนชั่วคราวแล้วนะครับ
นายชัยเนี่ยซึ่งเป็น คนขับรถแบ็คโฮเนี่ยเข้าทำการลื้ออยู่เป็นประจำ
แต่วันนี้เข้าไปลื้อเสาหรือโครงสร้างส่วนหนึ่งที่อยู่
ที่ได้ลื้อลงมาทีละชั้นแล้วแต่พอไปลื้อปุ๊บตัวตึกมันก็
เอ็นลงมาทับรถแบ็คโฮซึ่งพูดตรง ผมดูในเบื้องต้นเนี่ย น่าจะเกิด
ความประมาทของคนขับรถ แบ็คโฮครับ คงคงคง คงประมาท
โดยที่ว่าเข้าไป ไปลื้อหรือไป ไปกระแทกส่วนโครงสร้างของตึก
ทำให้ตึกเอ็นมาล้มทับได้ อืม เป็นคำอธิบายทางวิชาการเนอะ
ครับ เอาสำหรับตึกนี้นะคะเป็นอพาร์ตเมนต์เก่าสูงหกชั้น
เนื้อที่ห้าไร่อยู่ระหว่างการลื้อถอน
ระยะเวลาที่เขาทำสัญญากันไว้นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็คือสิบห้ากันยายนถึงสามสิบธันวาคม
คือเริ่มทำงาน สิบห้า กันยายนนับจนถึงวันนี้ก็ประมาณเกือบเดือนนะ
มันใหญ่นะเขาก็ต้องค่อย ใช่ค่ะเอาแต่ว่าสรุปสุดท้ายถล่มลงมาแบบนี้ เป็นงานใหญ่
เดี๋ยวตรวจสอบต่อนะคะมีคำยืนยันแน่นอนว่าเกิดจากอะไรค่ะ
ยังเคราะห์ดีอยู่อย่างหนึ่งไม่มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะครับ
ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยหลายคนบอกเริ่มเมื่อยแล้วแม่อยากจะหาที่นวดอะไรแบบนี้
นวดแบบคลายคลายกล้ามเนื้อจริงนะ อ่ำปวดเมื่อยน่ะปวดไหล่ปวดแขนปวดขาอย่างเงี้ยเนาะ
บางคนเขาไปดูโฆษณงโฆษณายิ่งในทวิตเตอร์เขาบอกว่ามันมีการเชิญชวนให้ไปนวด
แต่มันไม่ใช่นวดธรรมดาสิเรื่องของเรื่องเนี่ยนวดเนี่ยแล้วมีคำเชิญชวนที่มันส่อไปในทางขายบริการทางเพศแฝงอยู่อะครับ
มันแก้อาการอะแล้วเขาก็เข้ามาเม้นว่ามันเด้งขึ้นมาว่าใส่แค่นวดกระปูธรรมดาต้องพันห้า อยากตอบมากเลยนะแต่ไม่อยากสร้างศัตรู
คนอยากปล่อยผ่านได้ก็ปล่อย ใช่ใช่มัน
โอ้โหนี่คงเป็นเรื่องของการ พาผู้สูงอายุไปนวดอะ นวดปู่ดิ ใช่ไหมล่ะ
นวดแล้วไปกับคุณปู่ด้วยนะนวดกับ นวดกับปู่ใช่ไหมก็ไม่น่าผิดอะไรนี่นวดกับปู่
ก็ดีนะพาพาผู้ใหญ่ไปเมื่อยเนอะก็ไปคลาย โอ้ยสุภัสราทำเป็นแกล้งไม่รู้
เรื่องของเรื่องนะฮะคลิปนี้พอถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยมันเป็นลักษณะของการนวดนวดน้ำมัน
นวดน้ำมันให้กับลูกค้าลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแบบนี้ฮะโดยหมอนวดเขาใส่ชุดแบบโอ้โหมันมันบอดี้สูตรเหมือนกันนะ
แล้วลักษณะมันมันเขาว่ากันว่ามันคว้านลึกผมก็ไม่ได้ดูหรอกผมก็บอกไว้แบบนี้ว่าเขา
ผมก็ดูตามที่คุณผู้ชมได้ดูนี่แหละแบบว่าเบอร์อย่างนี้ผมก็ไม่เห็นหรอกนะ
ทีนี้นวดไปนวดมาไอ้ที่น่าสนใจจริงคือไอ้บทสนทนานี่แหละครับ
มันฟังดูแล้วมันแปลก มันอะไรอะมีเอาออกเอาเข้าอะไรก็ไม่รู้งง
มันเข้าไปอยู่มันขัดกันอยู่คุณต้องเอาออกต้องเอาเส้นออก
ณาแล้วส่อไปในทางเพศอะครับคุณสุภาษารา
แล้วนอกจากนั้นมันยังมีอีกหลายคลิปนะ
ดูแล้วเนี่ยมันไม่ใช่การนวดกระใสธรรมดาแล้ว
เพราะลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ชาย ทั้งหมดเลยแหละ ค่ะ
แล้วทุกคนถอดเสื้อผ้าหมดเลย
ส่วนหมอนวดก็ลักษณะแต่งตัวแบบนี้ออกมาในทางล่อแหลมอะครับ
ดูดิเราต้องเซ็นเซอร์เอาไว้ขออนุญาตจริงนะคุณผู้ชมนะ
เดี๋ยวเอามาป้องกันไว้เฉย
เอามาแบบแปะเซ็นเซอร์ไว้ก่อนคุณสุภัสราพูดแล้วตกใจหมดเลย

คุณผู้ชมเอาไปดูทวิตเตอร์นะคะทวิตเตอร์ของหมอนวดเนี่ย
มีการโพสต์สาวหน้าตาดีและติดแฮชแท็กด้วยนะ
นวดอายุทยาแฮชแท็กนวดตลาดแกรน
ติ๊กหยุดนานหยุดบ่อยเอาตัวแทนมาฝากจ้า

นอกจากนี้ไม่เอาเปรียบบริผู้บริโภคค่ะ
ยังไงติดราคาเรียบร้อยโอ้ชัดเจนบอกนวดผ่อนคลายนวดผ่อนคลายหนึ่งชั่วโมง
ห้า สองชั่วโมง แล้วแปดร้อยนี่แถม ห้าร้อย แปดร้อย แถมนวดกับคุณปู่ฟรี
ก็คือสามารถพาคุณปู่ไปนวดได้ฟรีเหรอ ใช่ใช่ใจดีเนอะ
ใจดีจัง เอ้านวดอันต่อไปนวดแก้อาการคอบ่าไหล่หนึ่งชั่วโมง
ห้าร้อย นวดกระใสแท้ หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที
พันห้า แล้วถ้านวดกระใสไม่แท้ยังไง
มันมีของปลอมด้วยเหรอ เอาโปรโมชั่นอันนี้น่าสนใจ
ยังไง เออ เออ ดิฉันคิดว่าคุณสนใจ นวดออยสบายสบายสอง ชั่วโมงแปดร้อยแถมนวด
นวดอะไร นวดกะปูและแถมน้ำด้วยหนึ่งน้ำฟรี
ดีจังที่นี่แถมน้ำให้ดื่มด้วย เออ

ดูแล้วใช้วิจารณญาณด้วยนะผมไม่อยากพูดมากไปกว่านี้จริง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทางเพจดังเพจหนึ่งในโลกออนไลน์
เขามาโพสต์เอาไว้แล้วก็ตั้งคำถามว่าเขานวดกระใสกันแบบนี้แล้วเหรอ
เข้าใจผิดมานานอ๋อแบบนี้คือมันได้เหรอ
แล้วแบบว่ามาโฆษณากันแบบนี้ แบบนี้มันทำได้จริงหรือเปล่า

แล้วเขาดูเนี่ยนะครับบอกว่ามันเหมือนกับเป็นการโฆษณาแฝง
เอาพูดตรงมันเหมือนเป็นการแบบชักชวนไปซื้อบริการทางเพศนะครับ
คุณสุภาษาราครับลักษณะแบบนั้นนะค่ะ
ก็สำหรับการนวดกระใสน่ะคือทางกลุ่มงานนวดไทยน่ะ
อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะไอ้นวดแบบจริงนวดที่แบบว่าไม่ได้มีบริการทางเพศเนี่ย
เขามีนะ แล้วมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับการนวดที่อวัยวะเพศ มีค่ะ
แล้วถ้าเนี่ยอันนี้คือนวดจริงเขานวดกันอย่างนี้
วดแผนไทยโบราณเลยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
ไม่ได้นวดที่อวัยวะเพศ ไม่ได้เกี่ยวอะไรตรงนั้น

เพราะทางหมอนวดจะมีการเปลี่ยนเป็นผ้าโทเรผ้าโทเรก็คือพริ้วอะ
ช่วยให้หมอนวดสัมผัสเส้นได้
ส่วนการมานวดที่บ้านอาจจะเปลี่ยนเป็นการนุ่งผ้าขาวม้า
เพื่อให้สะดวกมากยิ่งขึ้นแต่เขาก็ยืนยันว่าการนวดกระใส
มันไม่ต้องโป๊ไม่ต้องเปลือยและไม่ใช่การนวดที่จะนำไปสู่บริการทางเพศค่ะ
โอ้เอาล่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงดูแล้วก็ได้แต่ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยแล้วกันเนาะ
คุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่ดูข่าวนี้แล้วอยากแสดงความคิดเห็นได้เลยค่ะ

เรื่องต่อไปไปดูกันหน่อยฮะว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น
เรียกได้ว่าโวยกันข้ามตึก

โวยวายข้ามกันไปข้ามกันมา

ฟังแล้วงงอยากรู้จริงว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นต้องมาตามต่อกันแบบชัดได้
เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาในเบรกนี้เนี่ยส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกันได้นะ

ใช่ค่ะเป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่คนในหอ
ยังไม่รู้เลยว่าผู้ชายคนนี้ตื่นขึ้นมากลางดึก
และร้องตะโกนโวยวายอะไร

ใครรู้เลยนะคะเอาดูคลิปค่ะ เกิน ไม่ได้แล้ว แกเกินไปอะ ไม่ไล่ออกไปเลย

โวยวายจนโอ้โหชาวบ้าน
ต้องออกมานอกห้องมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นอนหลับได้ยังไงล่ะคุณเสียงดังขนาดนี้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นดึกที่ผ่านมานะคะ
ที่หอพักแห่งหนึ่งที่บางพลีค่ะ

ผู้ชายที่ถอดเสื้อยืนอยู่บนชั้นสาม
ออกมายืนชี้หน้าด่าคนที่อยู่หอพักเดียวกัน

ข้ามฝั่งเลยคือลักษณะเป็นตัวยูอะค่ะ
ข้ามฝั่งไปท้าตีท้าต่อยเขาด้วย
คนในหอพักทั้งชั้นบนชั้นล่างชั้นเดียวกันบอกนอนไม่หลับ
ออกมายืนดูแล้วสุดท้ายก็ไม่เกิดเหตุรุนแรงด้วยนะ
แต่เสียงด่าท้าทายน่ะคนที่อยู่ตึกฝั่งตรงข้ามเขาถ่ายไว้ค่ะคลิปนี้
ถ่ายไว้คือมันสร้างความรำคาญบอกให้กลับไปนอนกลับไปนอน
ไม่ยอมนอนออกร่างกายอยากโดนปะทะ เอาโถเอ้ยเอาเนี่ยครับ
คือเรื่องนี้นะครับเฟซบุ๊คชื่อดังในออนไลน์เนี่ยนะฮะเนี่ยตามนี้แหละครับ
เขาโพสต์เอาไว้แล้วก็มีข้อความว่าเมาแล้วเก๋าออกมาหาเรื่อง
ประเด็นมันอยู่ที่ว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาไม่รู้ว่าทะเลาะกับใคร
งงไปหมดแต่ปัญหาคือทะเลาะกับใครไม่รู้แต่ทำให้คนทั้งตึกไม่ได้นอน
ไม่รู้จะพูดว่าอะไรเอาเขาบอกว่าโดนหาเรื่องกันทั่วหน้า
ก็คือระบุตัวไม่ได้ว่าเขาหาเรื่องใครกันนั่น นั่นไง
ถ้ามีคนที่อยู่ในห้องด้วยก็ช่วยไปจัดการเขาหน่อยนะคะ
สร้างความเดือดร้อนเนอะ โอ้โหเช้ามาผมเป็นห่วงคนแถวนั้นจริง
ไม่ได้นอน ตาโหลมาเลย เออเอาเอาเอาคุณผู้ชมครับ ตาลอยมาเลย
เปลี่ยนอารมณ์กันบ้างดีกว่าไปดูความน่ารักสดใสของน้องหนู

เอาล่ะมาในช่วงนี้นะอยากจะให้ดูความน่ารักสดใส
แต่จะบอกว่าน่ารักสดใสอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะ
บอกว่าเขาไม่ใช่แค่น่ารัก
แต่มีความหัวร้อนอยู่ในตัวของเด็กคนนี้

แค่หนึ่งขวบเองแต่บอกว่าทนไม่ไหวแล้วแบบนี้ทนไม่ไหวจริง

โอ้โห หนูใจเย็นโอ้โหลูก

ไม่ตอบ เหรอ ไม่ตอบปื้อโอ้โห

ไอ้ของเล่นแบบนี้เห็นบอกว่าฮิตมากเลยใช่ไหมสุภัส รา ใช่ใช่ใช่
คือเวลาเราพูดไปเนี่ยเขาจะพูดตามที่เราพูด
แต่มันจะเป็นเสียงแบบอย่างนี้ประมาณเนี้ย
ทำไมเสียงมันเป็นอย่างนั้น

แต่เรื่องของเรื่องของเล่นชิ้นนี้ท่าทางจะแบตหมดเหรอ

ไม่ยอมพูดกับเด็กคนนี้เลยไม่พูดใช่ไหม
แต่เห็นแล้วหมั่นเขี้ยวนะ น่ารักนะ
แก้มใหญ่เนอะ
คุณผู้ชมฮะยังมีอีกไปดูกันหน่อยเวลาคุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อแล้วกันเวลากลับบ้านเหนื่อยมากลับมาบ้าน
ก็อยากจะหอมแก้มลูกอะไรแบบนี้
บางทีลูกก็บอกว่าไม่ไหวจริงพ่อพ่อช่วยไปอาบน้ำก่อนได้ไหมครับ

เออเออไม่คุยด้วย

โดยเฉพาะจุ๊กกุแร
เอางี้พ่อเลยตอบกลับมาบอกหนูน้อยคนนี้ว่า
เอางี้ลูกเอ้ย ก่อนเข้าบ้านเดี๋ยวพ่อจะไปอาบน้ำแล้วกัน
พอสิ้นเสียงคำนี้ปั๊บแม่ลุกขึ้นมาเลย
ไม่ต้องเลยไม่ต้องไปอาบน้ำมาอาบที่บ้านนี่แหละ
เอามันผิดตรงไหนแล้วก็ควรจะอาบน้ำอะค่ะคุณ
เดี๋ยวเถอะโอ้โหคุณพ่อบ้านเดี๋ยวแอบไปอาบน้ำที่อื่น

คุณก็ตีความคำว่าอาบน้ำไปอย่างนี้
เอาตัวเองมาเป็นที่ตั้งตลอด

เอาเป็นว่าคุณพ่อไปอาบน้ำก่อนนะคะค่อยไปจุ๊บลูกนะคะ

เอางี้ไปดูเรื่องของหนูน้อยคนนี้
เขาบอกว่าเขาขาวจนเหินเขินจนหาวอะครับ

คุณอยากเห็นที่ฉันทำบ้างไหมคะเขาจะน่ารักแบบนั้นไหมล่ะ

น่ารักสิดูสิดูสิ
ดูยิ้มดูยิ้ม คุณผู้ชมอยากให้เขินน้องเขิน

หนูน้อยคนนี้นะครับมีชื่อว่าน้องบลุ๊ก
อายุหนึ่งขวบกับอีกสองเดือน

ตามวัยใครที่อยากจะดูความน่ารักสดใสของน้องเขาก็ไปได้นะฮะ

คือผมก็ไม่ได้เข้าไปทำคลิปอะไรในนั้นหรอกนะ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
นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคนรอบข้างถ้าอยากรู้ช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัดๆได้ คู่ กัดสะบัด ข่าว คู่ กัดสะบัด ข่าว ในเบรกนี้นะครับพูดคุยกันเรื่องของเมียบ้างดีกว่าคำว่าเมียนี่เป็นคำว่ายิ่งใหญ่เนาะ เออประมาณนั้นแล้วกันยกมือไหว้ก่อนเอาคือเรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้คุณ เป็นคำที่น่าเกรงขาม
คุณผู้ชมเป่าผมให้ผมแห้ง บางทีต้องดูสิ่งแวดล้อมรอบข้างด้วยอย่าไปรบกวนเขามากเลย ค่ะ
เอาจริงนะที่นอนมีตั้งเยอะแยะมันไปนอนตรงนั้น ใช่
คือผมร่วงเนี่ยมันควบคุมไม่ได้แต่ที่นอนควบคุมได้ก็ย้ายไปสิ
แต่ผมถามคำเถอะ มันมันล่วงขนาดนั้นเลย มันล่วงเป็นกระจุกเลยเหรอ?
ยังเหลือผมอยู่ไหมคะคุณผู้หญิงค่ะ
คุณผู้ชมฮะติดตามรายการเรากันด้วยนะครับ
แบบนี้ย้ำกันถึงเรื่องเวลาจะได้ไม่พลาดกันนะฮะ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็มาติดตามกันได้
บ่ายสามครึ่ง คู่กัดสะบัดข่าวนะ บ่ายสามครึ่งจำ กัดอย่างนี้เลยสะบัดอย่างนี้เลย หมั่นเคี้ยวเหรอ เอางี้แหละครับคุณผู้ชม
ทิ้งท้ายกันด้วยนะครับวันนี้ฮะเป็นคลิปสุดฮาของเจ้าสุนัขจอมสนที่กำลังงงอยู่ว่าเหตุใดมันถึงเอากิ่งไม้เข้าประตูไม่ได้

สวัสดีค่ะ